และเหตุการณ์นี้ระทึกต่อเนื่องก็คือมีคนบาดเจ็บอีกสองคน
เจอกระสุนยางยิงเข้าไปครับ

ที่เห็นอยู่นี้คือแยกประทุมวันนะครับ
แต่ว่าพิกัดที่โดนจริงเนี่ยพิกัดกับห่วงเวลา

ตรงนั้นมีการประทะกันระหว่างมวลชนกับคอฝ.
อันนี้คือตั้งแต่ต้นเหตุนะมวลชนกับคอฝอเนี่ยเอาย้อนไปดูตรงเหตุการณ์ที่มีการยิงกันเลยก่อน
มวลชนกับคอฝอเหมือนมีการปะทะกันฮึ่มฮึ่มฮึ่มฮึ่มใส่กันทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยิงกระสุนยางมาแต่ระหว่างนั้นนอกจากเสียงปืนที่มัน
ย้อนไปดูตรงเหตุการณ์ที่มีการยิงกันก่อนนะฮะ
มีอีกสองคนเนี่ยเจอกระสุนยางใครยิงอะตอบไม่ได้กระสุนจริงใครยิงตำรวจเหรอก็ตอบไม่ได้อีกเช่นเดียวกันแต่ตำรวจท่านก็ยืนยันแล้วว่าเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ตำรวจไม่ได้มีการใช้กระสุนหัวลูกตะกั่วเลยใช้กระสุนยางล้วนๆ

ศาลยาเพื่อประชาธิปไตย Supporter Thailand
และคณะรณรงค์เพื่อรัฐธรรมนูญฉบับประชาชน

เขาตั้งใจจะตั้งขบวนที่อนุสาวรีประชาธิปไตยนะฮะ

ขยับไปที่หอศิลป
หอศิลป์ก็คือแยกประทุมวันที่ท่านเห็นภาพเมื่อสักครู่นี้แหละฮะ
จากนั้นก็ตั้งเป้าหมายจะเดินทางไปที่สถานเอกอัครราชทูตเยอรมนี

แต่ระหว่างเดินเนี่ยมันไม่ง่ายเลยฮะ
ตำรวจท่านก็จะตั้งด่านสกัด

แต่พิกัดที่มันร้อนแรงก็คือแถวโรงพยาบาลตำรวจ
เพราะสถานสตชสำนักงานตำรวจมันก็อยู่ถัดต่อตรงนั้นแหละ

ตำรวจถ้าท่านบอกว่าท่านไม่ได้ใช้กระสุนจริงนะ

เพราะตรงนั้นผมเชื่อว่ากล้องวงจรปิดเพียบ
คือมันเป็นใจกลางเมือง นะฮะมันเป็นใจกลางเมืองเลยเออ

วิถีกระสุนมาจากไหนขยายผลต่อเนื่องให้ได้ครับ

พอมีสะเก็ดมีคนบาดเจ็บสองคนเป็นอย่างน้อย

แล้วก็จะมีตัวแทนไปยื่นหนังสือ
แล้วสุดท้ายมีการประกาศยุติการชุมนุมไปนะฮะ
ถ้าบอกว่าเมื่อวานนี้เกิดเหตุร้อนในสองครั้ง

อีกครั้งหนึ่งก็คือระเบิดตุ้มสองตุ้ม
ที่สะพานไทยเบลเยี่ยมเกิดขึ้นและมีผู้บาดเจ็บ
จุดแรกเนี่ยบาดเจ็บสาหัสหนึ่งคนบาดเจ็บบาดเจ็บอีกสองคน
ส่วนระเบิดเนี่ยก็บาดเจ็บสองคนครับ
หลังจากเกิดเหตุการณ์นี้มีอดีตครูฝึกตำรวจ
พันธุ์ตำรวจโททรงศักดิ์ทิติธารวัฒน์
เป็นอดีตครูฝึกศูนย์อบรมตำรวจภูทรภาคห้าของลำปาง
ท่านบอกปกติก็ไม่ด่าตำรวจด้วยกันเพราะท่านก็คือตำรวจ
แต่คอฝโดยพบตรคนนี้

เฮ้ยผมพูดผิดเหรอพูดผิดครับ
เพราะว่าผมเพราะคำจริงไม่ใช่คำว่าเตี้ย

เข้าใจกันหมดแหละกับเหตุการณ์นี้นะฮะอามีน่า
ไม่มีไม่มีหน้าของท่านท่านครูฝึกท่านนี้ใช่ไหมฮะ
ท่านจะเป็นคนที่แสดงความเห็นทางการเมืองบ่อยครั้ง
แต่ไม่เคยด่าตำรวจแต่ครั้งนี้ท่านออกมาประนามตำรวจคอฝอต่อปฏิบัติการที่เกิดขึ้น
แต่จริงจะไม่รู้นะว่ากระสุนปริศนาที่แหวกมาทะลุอกของหนุ่มคนที่มาชุมนุมเนี่ย

เดี๋ยวต้องรอคำชี้แจงของตำรวจวันนี้นะคะว่ายังไงนะคะ